ส่วนเรื่องนี้ก็เป็นเรื่องของเกษตรกรกระทบทุกท่านแน่นอนนะคะ
ถ้าหากว่ามีการใช้กันแบบนี้จริงโลกออนไลน์มีการแชร์ภาพนี้ค่ะ
ชาวนาใช้น้ำยาล้างห้องน้ำเนี่ยพ่นฉีดในนา
แล้วบอกว่ามันประหยัดต้นทุนมันช่วยฆ่าเชื้อราในนาข้าวได้
เรื่องนี้ต้องฟังแล้วหาข้อเท็จจริงก่อนนะคะว่ามันจริงหรือเปล่านะคะ
เพราะว่าถ้าเกิดว่ามีการใช้แบบนี้ไปแน่นอนกระทบแน่นอนนะคะสำหรับผู้บริโภค

เป็นการโพสต์วิธีประหยัดต้นทุนให้กับกลุ่มชาวนา
บอกว่าใช้น้ำยาล้างห้องน้ำเป็นส่วนผสมในการฉีดต้นข้าว

ว่าน้ำยาล้างห้องน้ำจะไปช่วยฆ่าเชื้อโรคหรือเชื้อราให้กับแปลงนาได้
เนี่ยค่ะโพสต์แบบนี้แล้วแคปชั่นบอกว่า
วงการทำนาต้องสะเทือนใช้น้ำยาล้างห้องน้ำผสมฉีดข้าว
โอ้โหเป็นโพสต์ที่ฮอตมากเลยนะคะ
คนเข้าไปแสดงความคิดเห็นจำนวนมากบางคนตั้งคำถามบอก
แล้วข้าวแปลงนี้สารพิษจะตกค้างหรือเปล่า
บางคนบอกว่าคนกินเป็นผู้ป่วยในคนใช้จะกลายเป็นผู้ป่วยนอกนะ
หลายคนเป็นห่วงเลยค่ะเพราะว่านี่มันไม่ใช่ของที่เอามาใช้ฉีดต้นข้าว

ล่าสุดทางรองศาสตราจารย์ดรเจษฎาเด่นดวงบริพันธ์
อาจารย์ประจำภาควิชาชีววิทยาคณะวิทยาศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย
ออกมาให้ความรู้เรื่องนี้เลยค่ะคุณผู้ชม
บอกว่าไม่ควรเอาน้ำยาล้างห้องน้ำไปฉีดพ่นข้าว
คุณผู้ชมฟังดีคนใช้เนี่ยอันตรายกว่าคนกินค่ะ
เพราะว่าถ้าดูตามสารเคมีที่อยู่ในน้ำยาล้างห้องน้ำแล้วเนี่ย
มันไม่มีตัวไหนนะคะที่จะมีประสิทธิภาพไปช่วยเพิ่มผลผลิต

เพราะฉะนั้นแสดงว่าถ้าเอาไปใช้เปลืองตังค์ฟรี
ไม่ได้ผลนะคะไม่ได้ผลนะคะน้ำยาล้างห้องน้ำเอาไปฉีดต้นข้าว

ประหยัดต้นทุนเลยมันไม่ได้ผลและเปลืองด้วยนะคะ
ในทางกลับกันเนี่ยน้ำยาล้างห้องน้ำอาจจะเป็นอันตราย

เป็นการเพิ่มต้นทุนในการผลิตให้กับชาวนาด้วย
อันนี้ข้อเท็จจริงนะคะที่อาจารย์บอกค่ะ
แล้วที่หลายคนกังวลบอกเอ้าถ้าเอาไปฉีดแล้วต่อไป
เราซื้อข้าวมากินมีสารเคมีตกค้างหรือเปล่า

อาจารย์เจตบอกว่าเรื่องนี้ไม่ต้องน่ากังวลมากนัก

ที่เป็นส่วนผสมของน้ำยาล้างห้องน้ำเนี่ยนะคะ
มันจะสลายไปเองตามธรรมชาติค่ะ

มีการอบรมมีการสอนมีการแนะนำโดยผู้เชี่ยวชาญอยู่แล้วนะครับ
ควรจะใช้ตามข้อมูลที่มีให้มาครับ
ในแต่ละช่วงเวลาของการระบาดของโรคต่าง
ส่วนสารเคมีที่เอามาลองใช้เองนี้จริงๆก็ไม่แนะนำเลยครับไม่

แล้วก็อาจจะทำให้เกิดอันตรายตามมาโดยที่คาดไม่ถึงได้
เพราะฉะนั้นเรื่องนี้ต้องแชร์ใหม่

พ่นฉีดต้นข้าวเนี่ยไม่ได้ผลแล้วเปลืองด้วยนะคะ
ถ้าซื้อมาก็เอาไปล้างห้องน้ำเหมือนเดิมดีกว่านะคะอันนั้นได้ประโยชน์กว่าเนาะ